คือมีเจ้าของรีสอร์ทที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูน
บอกว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา
ปกติเป็นช่วงแบบโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะ ค่ะ

เพราะอยู่ดีเนี่ยมีกลุ่มชายชะกันยี่สิบสามสิบคน
บุกมาที่รีสอร์ทของเขาเอาป้ายเอาลวดหนามเนี่ยมาปิดล้อม
บอกเป็นพื้นที่ห้ามบุกรุกครับ

แล้วก็คุณแม่นะครับเนี่ยเธอบอกอยู่ดีนะครับ
ชายชะกันยี่สิบสามสิบคนได้ บุกขึ้นมาที่แถวรีสอร์ทของเธอ
เอาป้ายมาปักเอาลวดหนามมาวางกั้นเอาไว้
บอกห้ามบุกรุกนะปิดล้อมบริเวณชายหาดนะฮะ
นี่บนเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูนนะครับ
ชายหาดแห่งหนึ่งของเกาะหลีเป๊ะ

อีกคนนึงก็พยายามถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็พยายามจะเคลียร์พื้นที่ด้วยการดึงเสาไม้ออก
ก็กระทบกระทั่งกันกับกลุ่มชายชะกันนะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อเนื่องสามวันนะครับ
คือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ธันวาคม ปลายปีที่ผ่านมา
คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับทางเจ้าของคลิปนะฮะเจ้าของรีสอร์ทนะครับ
คุณสิริมาตรเจริญฤทธิ์เธอบอกเธอเป็นเจ้าของรีสอร์ท
เป็นผู้ครอบครองทำธุรกิจเดินเรือระหว่างประเทศ
เธอเล่าว่าอย่างนี้ฮะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันแรกคือยี่สิบแปดธันวาคม
กลุ่มชายชะกันในคลิปเอารั้วลวดหนามแล้วก็ป้ายห้ามบุกรุกพื้นที่เนี่ย
ปิดล้อมพื้นที่เอาไว้แบบนี้นี่เห็นไหมฮะตามภาพแบบนี้นะครับ
แล้วก็เธอกับแม่เนี่ยอยู่ในรีสอร์ทสองคนนะครับตื่นเช้ามาตกใจ
ทั้งที่เธอเนี่ยเป็นคนที่ครอบครองทำธุรกิจในพื้นที่ตรงนี้มานานแล้ว
ก็มีเหตุประทะกันขึ้นแล้วก็พยายามเจรจากันก็เรียกทนงทนายมา
ค่ะแต่เธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายนะครับแล้วกลุ่มชายชะกันก็กั้นพื้นที่
ปิดเส้นทางเข้าออกด้วยนะฮะนักท่องเที่ยวก็เข้าไม่ได้
แล้วบุกรุกเข้ามาถ่ายรูปด้านในรีสอร์ทเธอด้วย
วันที่สองคือยี่สิบเก้าธันวาคมบุกเข้ามาอีกตอนกลางคืน
นี่เห็นไหมฮะโดยไม่สนใจอะไรเลย
เหตุการณ์นี้ทำให้เธอกับครอบครัวกลัวมากๆนะแล้วก็บาดเจ็บจากการพยายามเข้าไป
กันพื้นที่ก็ถูกลวดหนามเนี่ยบาดไปอีกเย็บไปเกือบสามสิบเข็ม
ที่ขานะ เธอบอกที่แขนก็มีอีก เธอบอกเธอไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะ
แล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะมายังไง รีสอร์ทตรงนี้เดินเรือระหว่างประเทศไปยังเกาะลังกาวีมาเลเซียด้วย
คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นนะ มันโอ้โหมัน สู้รบอะไรกันขนาดนี้
ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวด้วยเธอบอกไม่มีใครมาเที่ยวของเธอเลยฮะ
ก็บอกเขาว่าเออเราไหนมีทนายอะไรมาไหมคือเราต้องการที่จะเจรจากับเขา
อยากให้เขาคุยกับเราก่อนว่าแบบมันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่มีใครฟังว่าที่จะมาคุยกับ
หนูก็เลยเข้าไปในเหตุการณ์ตรงนั้นเพื่อที่จะเข้าไปดึงรั้วที่เขากั้นอะไร
เพื่อให้เขาหยุดการกระทำตรงนั้นแล้วเพื่อที่จะมาเจรจากับเราว่าโอเคอะไรยังไง
ในเหตุการณ์ตรงนี้เขาน่าจะมาพูดอะไรกับเราบ้างไม่ใช่ว่าอยู่แล้วเขาก็จะมากั้นอะไรแบบนี้
หนูก็เลยไปดึงไปดึงจนเข้าไปจะให้เขาแบบพยายามให้เขาหยุดทำที่จะกั้นรั้วก่อนแล้วคุยกับเราค่ะ
แต่ก็ไม่มีใครหยุดจนหนูก็ได้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ตรงนั้น
คือมันก็มีคำถามตามมาทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะนะ
ใช่ค่ะมันดูโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่นะคะเนี่ยดูสิ
หรือเธอไปบุกรุกที่ของเขาหรืออะไรยังไงหรือ
ฝั่งที่บุกมาเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า

คุณสิริมาตรยืนยันกับทีมข่าวของเรานะฮะ
ว่าเธอกับครอบครัวทำธุรกิจเดินเรือระหว่างประเทศ
แล้วก็รีสอร์ทตรงนี้มานานหลายปีแล้ว

กลุ่มชายชะกันที่มาปักป้ายนะมาปิดกั้นพื้นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
เพราะไม่มีเอกสารยืนยันแสดงตัวตนอะไรให้เธอเห็นเลย
รั้วลวดหนามที่เอามากั้นส่วนใหญ่เนี่ย
เธอบอกมันก็เหมือนเป็นของหน่วยงานราชการด้วยนะ
แต่เธอก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
เออถ้าเกิดเป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีอะไรมาแสดง แต่รั้วลวดหนามหรือว่าป้ายมันเหมือนของราชการก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วเขาคือใครอะไรยังไง นี่ฮะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยว ค่ะ
จะเป็นกรมอุทยานเป็นที่ดินเป็นหน่วยความมั่นคงหรือว่าใครก็ได้
เข้ามาอธิบายชี้แจงกับเธอหน่อยหรือว่าช่วยมาดูแลเธอหน่อย

นี่ฮะหลังจากเกิดเหตุเธอบอกเธอไปแจ้งความที่สพเกาะหลีเป๊ะแล้วนะครับ
ข้อหาบุกรุกและทำร้ายร่างกาย
เราก็รอฟังอยู่เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ้าอย่างนั้นก็ฝากตำรวจสภเกาะหลีเป๊ะหน่อยนะคะ
ตรวจสอบให้หน่อยถ้าหากว่าทางเจ้าของรีสอร์ททำอะไรไม่ถูกต้อง
มันก็ต้องมีรายละเอียดเอกสารหลักฐานอะไรมาชี้แจง
แต่ถ้าอยู่ดีโอ้โหกลุ่มชายชะกันมาทำแบบนี้มันก็เรื่องใหญ่นะคะ
นี่ก็รอฟังอยู่เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น